คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีฝ่ายปกครองนำโดยประหลัดอำเภอนะฮะ
เขานำกำลังเข้าไปตรวจนะฮะไปตรวจนักท่องราตรีที่ผับแห่งหนึ่งนะ
แปดริ้วพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่า

เขาบอกว่าเขาเป็นผู้กอง
เขาเป็นผู้กองเบิร์ตแล้วเขาไล่หัวหน้าชุดที่เป็นประหลัดกลับไป
แน่จริงไปรายงานผู้ว่าเลยเขาไม่กลัวหรอกอะไรแบบนี้

จับหมดจบจบไหมตลาดพอใจไหมอ่าพอใจนะ

ทุกร้านแล้วทำแบบนี้ทุกร้าน ทุกร้าน แต่ว่า ไม่ใช่ ควรจะทำร้านนี้ร้าน

กลับไปให้หมดอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวจะรู้กันว่าผู้กองเบิร์ตเนี่ยเป็นใคร
เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าถ้าจริงนี่เรื่องยาวนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าตำรวจเนี่ยนะ
เขานำกำลังไปก็มีหัวหน้าชุดเป็นประหลัดอำเภอนะฮะ
เขาไปตรวจผับที่ริมถนนสุขประยูนอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ตำรวจพร้อมฝ่ายปกครองนะฮะออกไปตรวจสถานบันเทิงโอ้โห
นักท่องเที่ยวไปยืนอยู่หน้าร้านเต็มไปหมด
ก็เลยมีการใช้เครื่องขยายเสียงจากรถสายตรวจประกาศให้ทุกคนนั้นยืนอยู่ที่หน้าร้าน
เขาบอกว่าตอนนี้กลับไปซะเพราะมันเลยเวลาให้เปิดแล้ว
ให้นักท่องราตรีกลับบ้านไปให้หมด
จังหวะนั้นผู้ชายคนนี้เดินออกมาสภาพคล้ายกับเมาก็คงจะเมาแหละครับ
ฟังจากเสียงแล้วผมเป็นผู้กองเบิร์ต
คนที่อยู่ตรงนี้ตำรวจเนี่ยออกไปให้หมดกลับไปให้หมด
อย่ามาไล่แบบนี้ตะโกนไล่ให้เจ้าหน้าที่กลับไป
พร้อมกับท้าทายให้ประหลัดอำเภอซึ่งเป็นหัวหน้าชุดเนี่ย
กลับไปซะแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปรายงานผู้ว่าได้เลย

เหตุการณ์นี้ครับนายประเทืองอยู่เกษม
ซึ่งเป็นนายอำเภอเมืองก็ทำหนังสือจริงครับ
รายงานไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซา

ตำรวจที่เป็นผู้กองเบิร์ตเนี่ยเขาอ้างถึงตัวผู้ว่าด้วย
นะก็ทำหนังสือไปหาผู้ว่านะฮะ
ระบุว่ามีชายคนนี้มาถามว่าเขาเป็นใคร
ใครเป็นหัวหน้าชุดตัวเองก็แสดงตัวไป
เป็นตำรวจประจำตรงนั้นตรงนี้
แล้วก็บอกว่าเป็นตำรวจประจำอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสองด้วย

เขาเลยทำรายงานเรื่องนี้ไปหาผู้ว่าเลยเขาไม่กลัวนะฮะ
เขาก็ทำไปนะฮะซึ่งรายงานที่ส่งถึงผู้ว่า

ลักษณะคล้ายคนเมาทำกิริยาวาจาไม่เหมาะสม
ท้าทายเจ้าหน้าที่นะจากนั้นก็มีการแจ้งบุคคลนี้ว่า
ได้กระทำตามกฎหมายต่างนานาแบบนี้

การที่เข้ามาเนี่ยเขาก็มีเรื่องของกฎหมายควบคุม
เรื่องของการแพร่ระบาดโควิดด้วยเช่นกัน
ขอให้คนที่มาเที่ยวที่มันเกินเวลากลับบ้านไปซะ
เพราะเป็นคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดด้วย
ก่อนที่ทางด้านของผู้กองเบิร์ตจะยอมกลับไปแต่โดยดี
นะฮะอ้าวล่าสุด ผู้ว่าฉะเชิงเทราได้หนังสือรายงานเรียบร้อย
คือคุณไมตรีไตรติลานันต์

รายงานมาผู้กองเบิร์ตเนี่ยมีจริงไหมตำรวจจริงคุณผู้ชมครับ
เอาเหรอ ตำรวจจริงฮะผู้กองเบิร์ตที่อ้างอยู่หน้าผับเนี่ย
ศเขาเป็นร้อยตำรวจเอกสังกัดตำรวจภูทรภาคสองจริง
ตอนนี้รายงานไปต้นสังกัดแล้วต้นสังกัดเรียกผู้กองเบิร์ตไปสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้ว
และต้นสังกัดรายงานกลับมาที่ผู้ว่าบอกว่าผู้กองเบิร์ตยอมรับผิดว่าวันนั้นเนี่ยประพฤติตัวไม่เหมาะสมจริง
และพร้อมขอโทษทุกฝ่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ฮะคนนี้แหละครับ
กองเบิร์ตขอให้เห็นข้างแล้วกัน
เขายอมรับและขอโทษทุกคนนะล่าสุดผู้บัญชาการของเขาก็เลยลงโทษทางวินัย
ให้เขาไปบำเพ็ญประโยชน์กวาดลานวัดอยู่ที่วัดหนองใหญ่เขตสายไหมกรุงเทพ
ซึ่งผู้ว่าเองก็ถ้ายอมรับลงโทษแล้วก็ไม่ติดใจเอาความอะไร
แม้จะถูกพาดพิงชื่อผู้กองผู้กองเอาชื่อผู้ว่าไปพาดพิงก็ตาม
แต่ว่าผู้กองเบิร์ตเขาสำนึกผิดแล้วรับปากว่าจะไม่กระทำการแบบนี้อีกอะไรแบบนี้นะฮะเอออะ
อันนี้ก็เป็นภาพการกวาดลานวัดนะ